โรคจิต โรคจิตเก็บแต้มสาวด้วยวิธีการขี่มอเตอร์ไซค์ไปไล่จับหน้าอกของผู้หญิงที่ภูเก็ตเขา
มือมาแบบนี้เออแล้วก่อนหน้านี้นะเขากลัวกันสิ
ก็เก็บแต้มแปลว่าไม่ใช่คนเดียวที่เจอ ไง มันทำ มาแล้วตั้งแปดครั้งครับคุณผู้ชมครับ
ใบหน้าด้วยขี่รถประกบปั๊บนะครับ
แต่ดีที่กล้องหลังรถและกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
จับ จับภาพไว้ได้เป็นหลักฐานเลยจับภาพได้
แล้วตอนจังหวะที่มันจับนะคือมันจับตอนนี้ยังหันมามองอยู่ใช่ไหม
จับปั๊บแล้วหันหน้าหนี หันหน้าหนี
เนี่ยนะครับเกือบเก้าโมงเช้ายี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
ถลางภูเก็ตคือคดีนี้ไม่ใช่คดีแรกนะ
เคยก่อเหตุมาแล้วขออภัยฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงเจ็ดคนด้วยกัน
รวมคนเมื่อกี้ด้วยเป็นแปดคนนะครับ
ไปแจ้งความที่สพทหลางบอกถูกผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้
ครั้งแรกก่อเหตุ สิบสี่ พฤศจิกายน ครั้งที่สอง สิบแปด พฤศจิกายน
ครั้งที่สามสิบ เก้าพฤศจิกายน นะ เออครั้งที่สี่สิบเก้าพฤศจิกายน โอ้โ หไล่มา ไล่มา
วันนี้มันจับสองครั้งเลยกลางวันกับกลางคืน
ครั้งที่ห้า ยี่สิบพฤศจิกายน ครั้งที่หก ยี่สิบห้าพฤศจิกายน

วันนี้ก็เหมือนกัน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจับเช้าด้วยจับกลางคืนด้วยอืม
ไอ้นี่ ต่อมาครับตำรวจแกะรอยครับ โอ้โห
คือไปตรวจสอบพบว่าผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
เขาก็รับบอกว่าคนที่ใช้รถเป็นประจำคือนายมะนพ
มานพชื่อเล่นชื่อกุ๊กกุ๊กอายุสามสิบสี่ปีสามีฉันเองแหละ

นะตำรวจตามไปจับกุ๊กก็ดินะครับนี่ครับแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
สอบถามกุ๊กกุ๊กยอมรับเปล่าก่อเหตุเปล่ายอมรับ
นะแล้วช่วงนั้นเครียดอะแล้วใช้ยานะครับ
จึงใช้ยาที่ทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวนะยาอะไร ยาอะไรอะ
เออกุ๊กยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายคุณผู้ชม
ที่ผ่านมามันก็ไม่ไม่เคยได้อะไรอย่างนี้เลย
นี่ฟังเหมือนเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ นะต้องหาหมอนะ หาหมอนะ อืม ครับ

ถลางดำเนินคดีต่อไปสิครับ